ไปถึงแยกวัดใจเป็นสี่แยกขนาดใหญ่
ผมไม่แน่ใจนะว่ามีไฟสัญญาณจราจรหรือเปล่า
แต่ว่ารถแต่ละคันเนี่ยเขาดูจะวัดใจกันมากเลยว่าจะไปต่อหรือว่ารอก่อน
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ของแม่ลูกคู่นี้
ไปได้ถึงกลางแยกแล้วไปเจอรถเก๋งคันหนึ่ง
ขับพุ่งมาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะ
นี่ครับคุณขวัญคุณ ผู้ชมครับ โอ้โ ฮ
ภาพวงจรปิดฮะช่วงประมาณเก้าโมงกว่านะครับ
เมษายนวันเวลาตามที่ระบุในวงจรปิด
ลูกศรสีแดงคือรถเก๋งคันที่เขากำลังรออยู่
เพราะว่านี่เขาเรียกว่าแยกวัดใจในพื้นที่ร้อยเอ็ดฮะ
โอเครถซ้ายรถขวาน้อยแล้วค่อย

มอเตอร์ไซค์ของคู่แม่ลูกคู่นี้ขี่มาแล้วมีจังหวะเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมและคุณขวัญช่วยดูอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ
ไม่แน่ใจว่ามีการเฉียวชนกันจังหรือเปล่านะ
หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาพยายามหลบแล้วเบี่ยง
แล้วก็พุ่งเสยขึ้นไปบนฟุตบาทตรงจุดนั้น
คู่นี้เขาเหินขึ้นไปเพื่อหลบนั่นแหละ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไม่หลบอาจจะโดนชนใช่ไหมครับ

เหมือนกับว่าโกรธใจดีร้านตรงจุดนั้นก็น่าจะเป็นร้านขายพวกสารพระภูมิ

สี่แยกถนนริมคลองคูเมืองตัดกับถนนปัธมานนท์ครับ

นี่คือภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
มอเตอร์ไซคันนี้คาดว่าเป็นคุณแม่คุณลูกนั่นแหละ
คนขี่เป็นผู้หญิงอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ แล้วก็มีเด็กนั่งซ้อนอยู่ข้างหน้า
นะครับอายุประมาณสัก สามถึงห้า ขวบเห็นว่าเป็นลูกสาวด้วยนะครับ
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เข้า
คือเบื้องต้นในฝั่งของมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าพยายามเบี่ยงหลบ
แล้วก็เสียหลักนู่นเกยขึ้นไปบนฟุตบาทตรงจุดนู้นเลยนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่สำรวจฮะ
นี่คือบริเวณจุดที่เรียกว่าแยกวัดใจ
ผมพยายามกวาดตามองอย่างรวดเร็วในเบื้องต้น
ยังไม่เห็นสัญญาณไฟจราจรนะ
หรือมันอยู่ตรงไหนยังไงชาวบ้านในพื้นที่บอกหน่อยก็ได้นะครับ
คือแต่แยกอะเมื่อกี้ดูจากภาพเนี่ย
จังหวะก่อนที่เขาเหมือนจะเป็นลักษณะเหมือนเกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้

คุณเนี่ยดูภาพนี้อีกทีคือแยกค่อนข้างจะใหญ่
ใช่ครับ ใหญ่แล้วคือเราจะรู้ได้ยังไง
ว่าใครต่อใครจะตรงจะซ้ายจะขวา
หรือจะยังไงมันมันวัดกันไปหน่อยไหม
มาทุกทางเลยเราจะไปข้างหน้า
แต่ว่าซ้ายขวาหน้าหลังเข้ามากันหมดเลย

คือเขาจอดนิ่งเลยคือโอ้ตัดสินใจไม่ถูก

ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดอยู่ระหว่างการไล่ภาพวงจรปิด
แล้วเดี๋ยวจะเชิญคู่กรณีมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะว่าหลังเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
คู่แม่ลูกที่เขาไปเสยเกยอยู่ตรงโกรธเจดีตรงจุดนั้นแหละ

แต่คนขับรถเก่งก็ไม่ได้มีการจอดลงมาถามไทยแต่อย่างใดนะฮะ

คุณพี่เสื้อแดงแขนยาวลงมาช่วยโบกรถให้หน่อย

จะรายงานให้ทราบต่อไปในขณะเดียวกัน
แยกนี้ในพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัยหน่อยฮะ
ติดสัญญาณได้ไหมอะดิฉันว่าแยกมันใหญ่น่าจะติดสัญญาณได้
แล้วเมื่อกี้เห็นนะคุณแม่นะหอบลูกมาน้องยังเล็กอยู่เลยนะคะ
เนี่ยก็นั่งซ้อนมาแบบนี้ใช่นะคะคุณผู้ชม